คุณผู้ชมคะน่าแปลกใจดีนะคะเราเล่าข่าวกันมาเนี่ย
มีเรื่องลักษณะแบบนี้บ่อยมีงานบุญที่ไหนตีกันที่นั่น
ไม่รู้ทำไมจริงจริงที่ศรีสะเกดใส่กันไม่ยั้งเลย
สงสารพ่อค้าแม่ค้าสงสารคนไปเที่ยวงาน
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ฝุ่นตลบค่ะกี่คนล่ะคะเนี่ยช่วยกันนับดูหน่อยนะคะ
เจ้าของคลิปโพสต์เอาไว้ใน ติ๊กต็อก ค่ะมีข้อความบอกเอาไว้แค่ว่ากาชาดศรีสะเกษที่นี่ศรีสะเกษ เป็นผู้ชายแบบหลายสิบคนเลยนะคะไม่รู้ใครเริ่มก่อนแหละแต่เป็นหูเนี่ยตะลุมบอลกันอย่างเงี้ยทั้งเตะทั้งต่อยอะไร
กันนะคะ โอ้โห ขวดแก้วเศษไม้คว่างปลากันไป
มาที่น่าเห็นใจคือพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไปขายของ
อยู่ในงานทำได้แค่ตะโกนห้ามบางคนได้แต่ถอยหนียืนมองตาปริบ
ผู้ชายคนนี้นอนนิ่งอยู่กับพื้นเลยบาดเจ็บนี่นะคะ

มีเจ้าหน้าที่มีตำรวจมาระงับเหตุค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ตีกันก็แตกคือทิ้งคนเจ็บนอนนิ่งอยู่ตรงนั้น

เกิดขึ้นบริเวณสนามหน้าสารกลางจังหวัดศรีสเกต
มีการจัดงานเทศกาลปีใหม่และงานกาชาติประจำปี สองพันห้า
จัดตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ แล้วก็คืนสุดท้ายก็คือคืนนี้แหละ สี่ มกราคมค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าในงานบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สองมกราคม
มีการแสดงคอนเสิร์ตของคุณเสกโลโซค่ะ
คอนเสิร์ตจบได้แค่ยี่สิบนาทีมันเอาละวัยรุ่นออกมาจากเวทีคอนเสิร์ต
ตะลุมบอลกันเลยแล้วตะลุมบอลกันโซนร้านค้าด้วยนะ
สงสัยเขม่นกันตั้งแต่ตอนดูคอนเสิร์ตหรือเปล่า
พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ใกล้กับจุดที่เขาตีกันนะคะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุวัยรุ่นวิ่งกันมา
พยายามจะมาหยิบข้าวของของพ่อค้าแม่ค้าที่วางขายอยู่ด้วยนะ
ผลไม้มันก็เอาเอาไปคว่างใส่กัน
กล้าก็ด้วยขวดแก้วก็ด้วย
ข้าวของพ่อค้าแม่ค้าเขาเสียหายนะคะ
แล้วไล่กันไปไปหน้าอาคารสารากลาง
กว่าตำรวจจะมาครึ่งชั่วโมง

ทีนี้พอตำรวจมามันก็แยกย้ายกันหลบหนีนะคะ

แต่ก็ยังดีที่มันไม่รุนแรงไปมากกว่านี้
ก็เห็นตามคลิปจะมีคนเจ็บผู้ชายคนนึง

ตำรวจสพเมืองศรีสะเกดบอกว่ารู้แล้วนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เรื่องมันเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าไม่มีใครแจ้งความเลย
ไม่มีใครเอาผิดใครเลยเงียบเลยตำรวจบอกไม่เห็นมีใครมาแจ้งความดำเนินคดีอะไรเลย
แต่มิ้วว่าเจ้าของงานควรเอาเรื่องคนจัดงานต้องเอาเรื่อง
พ่อค้าแม่ค้าที่เสียหายก็เรียกค่าเสียหายกันซะให้เข็ด
ไม่งั้นเนี่ยมีงานทีไรตีกันตลอดค่ะ